คุณผู้ชมถือว่ายังคงเป็นประเด็นร้อนแรงแล้วก็ต้องใช้คำว่าสั่นสะเทือนสถาบันครอบครัวจริง
ที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปที่มีผู้หญิงคนนึงเอาทะเบียนสมรสบุกไปแฉสามีตัวเอง
ที่กำลังเข้าพิธีวิวาอยู่กับผู้หญิงคนอื่นและไปพร้อมกับแม่สามีด้วย
แล้วมันมีอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมวันนี้เป็นคลิปที่ทำให้ผู้หญิงที่เป็นแม่สามีเนี่ย
ฉายาว่าแม่สามีแห่งชาติไปดูกันค่ะ
ให้พูดตรงคือตบไม่เกรงใจบทสวดเลยค่ะ

นี่คือแทรกบทสวดขึ้นมาเลยคือพระที่นั่งทำพิธีอยู่เองก็
ท่านก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะว่ายังยังไงคือพิธีก็ต้องทำอะนึกออกไหม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาธนะเราเล่าไปแล้ว
ผู้ชายชุดขาวที่เป็นเจ้าบ่าวที่นั่งอยู่เนี่ย
เป็นสิบตำรวจตรีที่รับราชการอยู่ในชัยนาธ
แต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นเจ้าสาวที่นั่งอยู่ข้าง

เขามีภรรยาอยู่แล้วจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้ว
อยู่กินกันมาสิบหกปีมีลูกด้วยกันสองคน

นี่ คือแม่ของเขาเองนะไม่ใช่แม่ฝ่ายหญิงนะ ค่ะ

เราไปคุยกับพระคุณผู้ชมเห็นพระที่นั่งสวดทำพิธีอยู่ใช่ไหมคะ
เราไปคุยกับพระท่านด้วยนะว่าท่านคือยังไงบ้าง
ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เลย

พระครูสมุพงยศพระยาโนเจ้าอาวาสวัดท่าชัยเลยค่ะ
ท่านบอกนะคะว่าอาตมากำลังท่องบทสัมพุทธเท
ซึ่งเป็นบทเจริญพระพุทธมนต์อวยพรคู่บ่าวสาวอยู่
ได้ยินแววลอยเข้าหูมาแล้วเหมือนคนด่ากัน
ลืมตาขึ้นมาเห็นแม่เจ้าบ่าวยืนด่าลูกชายอยู่

ฟังเสียงอัตมาเออฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสนะคะ
ลืมตาขึ้นมา พอลืมตาขึ้นมามันก็ฉันก็นึกในใจ มีอะไร เสียงมันพลัว
ไปแล้ว พอลืมตามา นี่แล้วโยมพัวไปที่หัวเจ้าบ่าวแล้ว ฉันก็อืออะไรกันเนี่ย อันนี้ฉันก็ตั้งสติ มันจะมีภาพนะที่อาตมาโบกมือเนี้ย ให้แม่เจ้าบ่าวที่เข้ามาตบ คือคือได้ยิน เสียงตก
นะ ว่า เป็นสัญญาณมือว่าโยมถ้าจะมีอะไรให้ไปคุยกันข้างนอก เดี๋ยวฉันจะรีบจบมนต์ซะ
คือต้องบอกว่าพระที่ทำพิธีอยู่อะนะคะ
คือก็เป็นหน้าที่ของท่านที่ต้องทำพิธีให้เสร็จ

ซึ่งพระท่านบอกเลยว่าเขาทำถูกแล้ว
เขาในที่นี้คือแม่เจ้าบ่าวทำถูกแล้ว
คือหลังจากที่ทำพิธีจบเรียบร้อยแล้วเนี่ย

บอกเจ้าบ่าวไปด้วยว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง
มันเป็นบาปบาปตั้งแต่คิดจะทำแล้ว
โอ้โหหลังจากนั้นก็มีการโต้เถียงกันต่อตามไลฟ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะคะ
จนกระทั่งมันมีประโยคที่ฝ่ายชายเนี่ย
พูดกับแม่ของตัวเองและภรรยาของเขาเองว่า
งั้นก็เชิญกลับครับคุณไม่ใช่แขกของบ้านนี้โอ้โห
คนเป็นภรรยาก็ใจสลายคนเป็นแม่นะ
แม่บอกเสียใจมากไม่คิดว่าลูกชายจะทำแบบนี้
ทั้งที่ฝ่ายเจ้าสาวเองก็รู้นะ
ว่าลูกแม่มีภรรยาอยู่แล้วจดทะเบียนสมรสแล้ว
แม่ก็เตือนลูกหลายต่อหลายครั้งแล้วเหมือนกัน
ไม่คิดเลยว่าจะกล้าทำขนาดนี้
แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่จะช่วยลูกสะพ้ายแม่เนี่ย
ฟ้องเจ้าสาวคนใหม่ด้วยว่าอย่างนี้เลยนะ
ส่วนพ่อของฝ่ายชายที่เป็นข้าราชการตำรวจบำนานก็บอกนะคะว่า
คือก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าครอบครัวลูกชายอยู่ด้วยกันดีมาตลอดนะ
แล้วพออีกวันหนึ่งก็บอกว่าเออแต่งเครื่องแบบ
บอกภรรยาหลวงบอกจะไปเข้าเวร
กลายเป็นอีกวันหนึ่งเกิดเรื่องซะแบบนั้น
พ่อก็บอกว่าพ่ออบรมไปแล้วเหมือนกัน
บอกว่าลูกทำไม่ถูกต้องทำแบบนี้ไม่ดี
ริยธรรมมันต้องมีมีครอบครัวก็ต้องรับผิดชอบ

ฝ่ายภรรยาหลวงเปิดใจกับไทยรัฐทีวีเหมือนกันนะคะ
จดทะเบียนกับสามีมา๒๘กุมภาพันธ์ปี๕๗
จับได้ว่าสามีแอบคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งต้นปีห้าสามปีที่แล้วนี่เอง

เมื่อวานนี้เนี่ยถึงได้รู้รู้ว่าสามีจะแต่งงาน
เลยขอบุกไปดูให้เห็นกับตา
ตอนแรกแค่จะเข้าไปถ่ายรูปและแสดงตัวเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
แต่พอถูกไล่ออกจากงานแต่งเท่านั้นแหละค่ะ
มาเลยจ้ะไลฟ์โชว์เลยก็แล้วกันนะคะ
หลังเลิกงานสามีมีการโทรมาข่มขู่ให้ลบคลิปด้วย
เธอบอกว่าเธอไม่ลบเธอจะปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเธอเองและครอบครัว
ไปเจอกันได้ที่สารคดีเด็กเยาวชนและครอบครัวก็แล้วกัน

เนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกปฏิกรหารหัตถกิจผู้กำกับการสพเมืองชัยนาฏบอกว่า
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยแล้วเรื่องนี้
เรื่องนี้ไม่ใช่คดีอาญานะแต่เป็นความผิดทางวินัย
เดี๋ยวดูก่อนเข้าระเบียบข้อไหนยังไงบ้างและจะต้องสอบสวนข้อเท็จจริงด้วย
ฝั่งเจ้าตัวหลังจากที่โพสต์เฟซบุ๊คใช่ไหมบอกว่า
ผมขอโทษผมผิดเองฝ่ายเจ้าสาวไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น
ตอนนี้ไร้ร่องรอยนะคะไม่มาทำงานด้วยลาพักไปตั้งแต่สิบสองกุมภาพันธ์และหายไปเลยนะคะ
ปกติตามระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติลาได้ปีละไม่เกิน ยี่สิบ วัน
ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าจะกลับมาทำงานเมื่อไหร่
ส่วนร้านทองที่เจ้าสาววิวาซ้อนเป็นพนักงานอยู่ตอนนี้ชาวเน็ตทัวร์ลงแล้วนะคะ
เมนต์ถล่มเพจร้านจนต้องออกมาตอบคอมเมนต์ว่า
ใจเย็นนะคะผู้บริหารร้านทองตอนนี้สั่งพักงานพนักงานคนดังกล่าวแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งมาถล่มร้านทองเลยร้านทองไม่เกี่ยวข้อง
เขาบอกว่าจะดูใช่ไหมว่า
ทนายเขาบอกนี่มันผิดมันมีกฎหมายผิดได้ด้วย แล้วก็ มีเรื่องผิดวินัยอีกใช่ค่ะสำหรับ
สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตำรวจแบบนี้เขามีกฎหมายควบคุมอยู่แล้วนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมชู้สาวเนี่ยนะคะ
เป็นพรบตำรวจแห่งชาติปีสี่เจ็ดและระเบียบกตร.
เอาข้อแรกเลยมาดูก่อนนะคะ
ข้าราชการตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับหญิงอื่นหรือชายอื่น
โดยที่ตนเองมีภรรยาหรือมีสามีอยู่แล้วและทำให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียเนี่ย
นี่ค่ะด้านขวามือก่อนนะไล่จากด้านขวามือก่อนนะคะ

ส่วนข้อสองนะคะได้หญิงหรือชายเป็นภรรยาหรือสามีแล้วไม่เลี้ยงดูเกิดเรื่องเสื่อมเสีย

จดทะเบียนซ้อนขังอีกสามสิบวัน

เอาข้อสุดท้ายไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง
หลังจากที่มีการหย่าแล้วด้านหลังเขาจะมีการสลักหลังใบหย่าว่าจะต้องดูแลบุตรอย่างไร

กักยามก่อนอย่างแรกอย่างแรกตักเตือน

พิจารณาตั้งคณะกรรมการสอบสวนต่อไปเลยอะ